ไปดูเรื่องราวของคนที่ถูกรางวัลลอตเตอรี่

อันนี้รู้ตัวเลยแล้วก็ได้รับเงินนะ

เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะฮะ
นายศรีเมืองเจริญสิริอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็พร้อมด้วยบุตรชายครับ
เดินทางมาสักการะเทพเจ้าภายในมูลนิธิมหาสารคามการกุศล
จากนั้นก็มอบเช็คเงินสด สอง ล้านบาทให้กับประธานมูลนิธิครับ
นายศรีเมืองก็กล่าวว่าเคยบนบานไว้กับสารเจ้าปึงเถ่ากงมา
บนบานไว้ว่าหากถูกรางวัลที่หนึ่งจะนำเงินมาร่วมสมทบทุนสร้างซุ้มประตูทางเข้ามูลนิธินะครับ
แล้วก็สมหวังจริงๆ ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมา
รับเงินรางวัล สิบสอง ล้านบาท จึงได้นำเงินมาร่วมบริจาคตามคำสัญญาที่เคยบนบานไว้
พร้อมฝากไปถึงผู้ที่อยากโชคดีให้มันมาทำบุญเยอะ
หวังว่ารางวัลที่หนึ่งงวดนี้จะมาตกอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามอีกครั้ง

จากนั้นมีผู้มาบนบาน
หากสำเร็จจะถวายของสีแดง
ซึ่งชาวบ้านสมหวังครับ

จนเป็นที่ร่ำลือกันไปเป็นปากต่อปาก
นี่แหละครับแม่กองเยอะมากนะครับ
เป็นของแก้บนเขานะ ครับ ครับ